เรื่องราวดีเกี่ยวกับการที่เราจะพาไปตลอดกินเนี่ยนะ
ยังมีอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวผมพาไปอีกร้านหนึ่ง

ถูกเหมือนได้ฟรีเลยทีเดียว
ไปทานก๋วยเตี๋ยวพอเพียงคุณผู้ชมครับ
ราคาเพียงแค่ชามละสิบบาทเท่านั้น

ที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองครับ
โอ้โหขายเพียงชามละสิบบาท
ก๋วยเตี๋ยวพอเพียงผู้ใหญ่พา
อยู่ที่บริเวณหน้าวัดบ้านสร้าง
ติดกับสะพานปูนสีชมพู
ข้ามคลองชนประธานพื้นที่ตำบล
บางเจ้าชาอำเภอโพทอง
จังหวัดอ่างทองนะครับไปกันให้ถูก
ซึ่งนายประพาพันทัพทิมอดีตผู้ใหญ่บ้าน
วัยหกสิบห้าปีนะเล่าว่า

วบคู่กับการเป็นผู้ใหญ่บ้านมานาน

ลูกบงลูกบ้านก็แวะเวียนกันมาทานเพียบเลย
บางคนก็จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง

จ่ายทุกคนปะโถเอ้ยก็ดูแลกันไป
เขาบอกว่าทำควบคู่กับการ

แล้วก็เน้นขายก๋วยเตี๋ยวหมู
เมนูน้ำตกเย็นตะโฟ

อุดหนุนกันเป็นประจำเลยทีเดียวครับ
อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าครับ
ตอนนี้ออกแล้วมาขายก๋วยเตี๋ยวครับ
บาทครับก๋วยเตี๋ยวผมก็อยู่ได้
คนกินก็ยึดนั่นได้ครับกินได้ครับ

ก็ติดรูปภาพพ่อหลวงไว้ ร้อย ประมาณร้อยครับ
เป็นไงล่ะโอ้โหแล้วที่สำคัญนะครับ

นั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงขายเพียงแค่ชามละสิบบาท
คือพออยู่พอกินพอได้กำไร

น้อมนำคำสอนของในหลวงราชการที่เก้ามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต
ทั้งยังสะสมพระบรมชายาลักษณ์ของพระองค์ราวหนึ่งร้อยภาพเลยทีเดียวนะครับใน
เนี่ยเห็นไหม เต็มไปหมดเลยทีเดียวล่ะครับ
นำมาประดับไว้บนฝาผนังรอบบ้าน
เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจอีกด้วยนะ
ว่างนะครับใครที่อยู่แถวนั้นก็ลองไปแวะเวียนอุดหนุนกันได้นะครับ
บางคนก็ซื้อใส่ถุงกลับบ้านไปฝากลูกหลานกันด้วย
บาทเท่านั้นเอง แบบซื้อง่ายไงคุณบางทีอยากจะกินนิดหน่อยสิบบาทก็อิ่มพอดี
หรืออยากจะกินเพิ่มก็ซื้ออีกถุงหนึ่งเป็นยี่สิบก็จ่ายได้สะดวกดี

คนขายก็มีความสุขได้ ให้คนได้ซื้อกินในราคาประหยัดประหยัดกันด้วยนะคะ